วันนี้เป๊กมีคู่ซีนักช็อปจากทางบ้านนะคุณผู้ชม
เรียกได้ว่าเป็นขาช็อปที่ช็อปได้เก่งและกระจายเหลือเกิน
ต้องไปพบกับเขาค่ะคุณดิวดิวและคุณปิงปิง

เห็นทีมงานบอกว่าเป็นสาวสวยทั้งคู่ ค่ะ

สาวสวยอะไรหนวดคึ้มขนาดนี้

ชีวิตมันขึ้นเร็วนี่รอนานขนาดนั้น
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขามีสเปคไว้หนวดกันค่ะคุณแม่ อ๋อ

จะให้คุณเข้าสู่การแข่งขันเดี๋ยวนี้ค่ะ

ค่ะ
วันนี้เรามีเมนูจากร้านโชคดีติ่มซำ

ดูจากทรงน่าจะเป็นคนทานเก่ง

โอ๊ยเราก็ไม่ค่อยกล้ากินนะขนมจีบ

เป็นขนมที่รสชาติอร่อยนะคะ

ขนมจีบกุ้งต้มยำหนึ่งเข่งนะคะ

เก๋า ผ้าเก๋าหนึ่งเข่งนะครับ
ส่วนอันที่สามนี้ค่ะเป็นซาลาเปาโชคดีลาวาค่ะ
ติ่มซำทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
อันนี้ตัดไปเลยฉันว่าสองอันนี้แหละเราต้องมานั่งเคลียร์
ลังเลฉันลังเลสองอันเนี้ยเธอ
สับสนแบบนี้ใช้ตัวช่วยไหมตั้งแต่ข้อแรก ดี

และติ่มซำทั้งสามชนิดจากโชคดีติ่มซำตัวที่แพงที่สุดคือ
ขนมจีบกุ้งต้มยำจ้า ราคาอยู่ที่ สามสิบเก้าบาท เรามาถูกเรา

ตัดสินใจนะคะคุณดิวและคุณปิ๊งปิ๊ง

เป๊กจะเฉลยที่ ฮะเก่าเลยค่ะ
ฮะเก่าที่คุณเลือกราคาอยู่ที่
สาระเป๋าโชคดีแบบลาวาต้องแพงกว่าสามสิบสามค่ะ

กลับบ้านมือเปล่าตั้งแต่ข้อแรกเลยนะคะ

โชคดีติ่มซำนะคะ

แต่ก็คุ้มค่าเพราะว่าผ่านข้อแรกได้
คุณมีเงินสตาร์ทแล้วตอนนี้

ข้อต่อไปค่ะมีมูลค่าเพิ่มเป็น สี่พัน บาท

ว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ ค่อยยังชั่ว

สมมุติอะถ้าโดนงูกัดแขนทำ
ตัดแขนทิ้งเลย จะอ้าว เฮ้ย นะ อันเนี้ยมันมีตับมีล็อกของ ฮะ

ไม่ได้เล่นดิ บ้า หรือเปล่าถ้างูกัดอ๋อ ต้อง เล่นนะ
สุวจันทร์ เชียบ งูกัดคอทำไง เอาเชือกรัดคอให้แน่น กันพิษ
เข้าสู่หัวใจ เอ้ย ถ้างูกัดที่ลาดพร้าว
ทำไง เออ เฮ้ย สุดยอดอะอุ้ยเราเนี่ยอยู่เป็น เอาเชือกรัดลาดพร้าวให้แน่น การพิษแล่นเข้าไทยรัฐ
ผมสวัสดีครับ อะไร สวัสดี ค่ะ ค่ะ แหม ไปเอามาจากไหนไอ้ สุดยอดจริง ว้าย สวัสดีครับพี่ พวกพี่ ตัวจริงปะเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมติดตามพวกพี่มานานแล้วพี่

มาไม่เคยซื้อของเลยมามีแต่ปัญหา
วันนี้ผมจะ

ถูถูถู เหมือนวาซาบิขึ้นสมอง กลัว
ระเบิดหนูกลัวหนูกลัว

ต่อไปนี้นะใครเล่นมุกปากเหม็นนะ
ตักคนละพัน ยกเว้นโรเบิร์ตคนเดียว
ครับ มาซื้ออะไร เออ เอาดีๆ น้อง ซื้ออะไร มาซื้อถุงเอ้า อะไร ไอ้น้องอย่าทะลึ่งนะเนี่ย มาหาถุงพี่คือเมื่อวานเนี้ย ผมล้วงไปพี่เลอะเทอะหมดเลย เฮ้ย ล้วงไปเลอะเทอะหมดเลย ทะลึ่งไงนี่ เดี๋ยวมาจับโกนหนวด ทะลึ่ง
จำไม่ได้เลย อืมใจร้าย ครับ ไอ้น้อง เอาดีๆดิถุงอะไรล้วงเข้าไปเลอะหมดเลยถุงอะไรพูดให้ดีดิ ถุงมือยาง คือเมื่อวานน่ะขุดดิน เออ
ทำสวนอยู่แล้วก็มือเปื้อนดินอะไร

มือมันเลอะผมก็เลยอยากจะซื้อถุงมือยางมาใช้ครับ
อ๋อเห รอโอ้โห อ๋อเออ

แน่นและเหนียวหนึบมากนี่นี่ถูกที่สุด
ครับงั้นเอาอันนี้เลยครับแพงป่ะครับ ไม่แพงนะโอ้ย ไม่แพง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้น้อง ถ้าชอบของถูกแล้ว ครับ
ทำสวนแบบหนักๆจะจัดหนักแค่ไหนก็สบายใจหายห่วง
ที่สำคัญไม่แพงด้วย

ของพี่นี่ถุงมือยางสังเคราะห์เด็กผสมสิบคู่ครับ เฮ้ย
เอ้า เออแล้วตกลง ถุงมือยางสามแบบนี้แบบไหนราคา ถูกที่สุด
ถุงมือจากแก๊งป่วนสามแบบนี้ควรจะเชื่อใครดี
ลองทายกันดูแล้วช่วงหน้ามาดูเฉลยกันครับ